คุณผู้ชมค่ะในท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้หลายคนก็ลำบากเหลือเกินนะ
สิ่งที่เราพอจะทำช่วยเหลือได้ก็คือการหยิบยื่นน้ำใจนั่นเอง
คนบันเทิงนะคะก็ไม่ทิ้งกันค่ะก็มีการหยิบยื่นน้ำใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้แบบนี้ค่ะ
เราไปดูคนนี้เลยดีกว่านักแสดงสาวคุณนุ่นวรนุษย์ค่ะ
ก็มีการโพสต์ให้กำลังใจไว้เช่นเดียวกันนะคะ
อย่างนักแสดงสาวคุณนุ่นวรนุชค่ะเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรม
เป็นภาพเรียบง่ายแต่สื่อความหมายนะคะ
ด้วยภาพหัวใจสีขาวบนแก๊กกราวสีดำ
พร้อมข้อความสั้นค่ะว่าเติมกำลังใจให้กันและกันนะคะ
โอ้โหอันนี้ก็หลายคนก็เข้ามาบอกขอบคุณพี่นุ่นนะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่นุ่นเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งคนค่ะนักร้องสาวปามี่
อีฟปานเจริญนั่นเองก็โพสต์ภาพจดหมายเขียนด้วยลายมือ
น่ารักทีเดียวค่ะก็ตกแต่งด้วยดอกไม้อย่างปรานีต
เนื้อความบอกว่าเห็นภาพข่าวแล้วเสียใจมากค่ะ

ทราบดีว่ามิตรรักทุกคนก็คงเครียดไม่ต่างกัน

นี่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกวัน
ที่กำลังยากลำบากของมิตรรักทุกท่านด้วยค่ะ

อันนี้เป็นข้อความจากใจของพี่มี่เลยนะคะ
ส่วนนักแสดงสาวใหม่ดาวิกาค่ะ
ก็แชร์ภาพข่าวน่าสลดใจจากไทยรัฐค่ะ
อันนี้เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วนะคะ
เป็นคุณยายนั่งตากฝนข้ามคืน
เพราะว่ารอคิวตรวจโควิดค่ะ
แล้วก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเลยนะคะ
หลายคนเนี่ยจากกระแสข่าวบอกว่า

จากคิวที่หกสิบไปถึงสองร้อยกว่า
และบางกระแสข่าวบอกว่าคุณแม่ของคุณยายเอง
ก็เพิ่งเสียชีวิตด้วยนะคะจากโรคโควิดนั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเราสไลด์ข่าวเจอทุกวันนี้
มันก็หดหูนะก็ให้กำลังใจคนข้างแล้วกัน
ใช่ค่ะหลากหลายสถานการณ์นะคุณผู้ชมเนาะ